คุณผู้ชมคะนางเอกสาวชื่อดังเบลล่ารานีค่ะได้ยึดหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องความเพียร
ตั้งใจเรียนจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
แม้จะมีงานในวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าเบลล่ารานีแคมเปนนางเอกสาวลูกครึ่งชื่อดัง
ก็อาศัยความมุ่งมั่น ศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท คณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งเข้าพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ท่ามกลางแฟนคลับกว่า สองร้อย คน
ตั้งใจเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีแม้ว่าในปีนี้นางเอกสาวจะของดร้องเพลงรื่นเริง
รวมถึงการบูมอวยพร ซึ่งเป็นธรรมเนียมต้อนรับบัณฑิตใหม่ แต่ก็ได้รับเป็นของขวัญแทนนะคะ
เป็นของขวัญแทนใจรวมถึงการ์ดอวยพรที่เหล่าแฟนคลับจากหลายๆจังหวัดเขียนรวบรวมมาให้
นางเอกสาวคนดังเปิดเผยว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงเป็นแรงบันดาลใจในความไม่ย่อท้อและต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเอง
และตั้งใจจะดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงราชการที่เก้า
มีความเพียรพยายามไม่ย่อท้อคือไม่
ไม่ว่าแบบเหมือนระยะทางมันจะเป็นยังไงอะค่ะสักวันหนึ่งมันก็มันก็จะสำเร็จ
ปีนี้เบลได้รับกับพระบรมรูปพระบรมชายาลักษณ์ของท่าน
ใช่ก็เป็นรุ่นสุดท้าย ค่ะ ดีใจมากค่ะคือตอน